ได้เวลาแล้ว

ใช่เห็นไหมวัตถุมงคลมารออยู่แล้ว
และสิ่งที่เป็นมงคลในทุกวันศุกร์ก็มารอเราอยู่แล้วด้วย
เจอกับอาจารย์พอพาทินีรวมหมอไก่กันเลย
เย้สวัสดีค่ะ ยสวัสดีครับ
นี่คือสิ่งมงคลที่มาเจอกับเราในทุกวันศุกร์นะฮะ

ผมขออนุญาตจุดแล้วก็ทำการบูชาเลยฮะ
ไม่ต้องบูชาไม่ต้องจุดอะไรเกี่ยวกับการที่จะทำให้หมอไก่นั้นมีอนุภาพไปมากกว่านี้
อยากจะให้หมอไก่เช็คดวงเนี่ยเยอะมากเลยนะคะก่อนอื่นเลย
ก่อนที่จะไปเช็คดวงกันช่วงนี้จะออกพรรษาอยู่แล้ว
หมอไก่จะต้องมีเคล็ดลับในการไปทำบุญช่วงออกพรรษา
ที่จะทำให้เราดวงดีตลอดปีตลอดไปยังไงบ้างคะ นะคะ
วันออกพรรษาเนี่ยวันอาทิตย์ที่จะถึงนี้แล้ว ค่ะใช่แหละ
ขอแนะนำว่าให้คุณเนี่ยเตรียมตัวที่จะทำบุญเลยนะคะ
การทำบุญเนี่ยแนะนำว่าให้เริ่มทำบุญตั้งแต่เช้าเลย
เช้า ใช่ค่ะวันออกพรรษาเนี่ยถือว่าเป็นวันพระใหญ่
ทำบุญแล้วได้บุญมากเราควรจะทำบุญแบบจัดเต็มเลยนะคะ
เริ่มตั้งแต่ตอนเช้าเลยก็คือการทำบุญตักบาตร ค่ะ
การทำบุญตักบาทเนี่ยบางทีบางคนเนี่ยตักบาทอาจจะตักบาทธรรมดา
ตักเฉพาะของขาว นะคราวนี้เนี่ยให้คุณแบบจัดเต็ม ค่ะ
ก็คือต้องเตรียมอย่างแรก ก็คือข้าวสวยอะไร
ข้าวสวย ข้าวสวยเนี่ยมีเคล็ดลับเหมือนกันนะคะ
การทำบุญให้ได้บุญหนักๆเนี่ยต้องหุงข้าวร้อน ๆต้อง ฮะ
ร้อนข้าวร้อนข้าวหุงข้าวสวยเนี่ยจะต้องเป็นข้าวที่หุงใหม่
ร้อนอยู่เลยจะได้ อานิสงส์ผลบุญเยอะเหรอคะ? ใช่
ใช่ค่ะยิ่งข้าวร้อนเท่าไหร่ยิ่งบุญแรงเท่านั้น
คนโบราณเขาเชื่อแบบนั้นอ้าว

ก็จะต้องมีกับข้าว ของข้าวของ หวาน นะคะดอกไม้ค่ะ อืม อ๋ อ
โดยมากดอกไม้เขาก็จะเน้นเป็นพวกดอกกล้วยไม้
ดอกกล้วยไม้ อ่าดอกกล้วยไม้ก็หมายถึงว่า
กระทำการใดก็ประสบความสำเร็จได้ ง่ายๆนะคะ ค่ะ
ดอกดาวเรืองอะไรพวกนี้ดอกดาวเรืองก็หมายถึงว่า

ใช่ค่ะอันนี้ส่งจากการทำบุญด้วยอาหาร
ก็คือหมายถึงว่าให้เรามีกินมีใช้เงินทองไม่ขาดมือ
การทำบุญด้วยพวกดอกไม้แล้วก็ของหวาน
ก็จะหมายความว่าชีวิตเราเนี่ยลาบลื่นไม่มีอุปสรรคหอมหวาน
หอมหวาน ใช่ค่ะทั้งอาหารคาวและอาหารหวาน
รวมไปถึงดอกไม้ด้วยนะ รวมไปถึงเรื่องของการถวายสังขทานด้วยไหมคะ
ใช่ค่ะหลังจากที่เราตักบาทเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ
ให้เราเนี่ยเตรียมตัวไปถวายสังขทานกันต่อเลย
หรือว่าถ้าบางคนที่แบบว่าพระอาจจะบินทบาทไม่ถึง
บ้านคุณอาจจะอยู่ในซอยเปรียวไม่กล้าเข้ามา
อย่างบ้านคุณชนะเนี่ยพระอาจจะไม่กล้าเข้ามา
ใช่ใช่ค่ะ เขาเจอปุ๊บเขาอาจจะวิ่งหนีเลย

เหรอคะอยู่ใกล้พระเราร้อนใช่ไหม ค่ะใช่

การถวายสังฆทานถ้าจะให้ได้อานิสงส์แรง
ก็คือต้องไม่เจาะจงว่าเป็นพระพิสุสงฆ์รูปใด

ไม่จำเป็นว่าเฮ้ยถ้าเราอยากถวายสังขทาน

ภัยไข้เจ็บ อันนี้ต้องพูดหน่อยนะหมอไก่นะสังฆทานยาเนี่ยเพราะว่าถ้าเกิดไปซื้อเป็นชุดเป็นเซตมาแล้วแล้วก็

อันนี้สำคัญมากนะที่พูดถึงกันในโซเชียลเยอะมากเลย
เราสามารถเลือกซื้อได้ด้วยตัวเองใช่ไหมคะ

เราไปซื้อตามร้านขายยาตามร้านห้างสรรพสินค้าทั่วไป

นอกจากนั้นแล้วเนี่ยนอกจากสังขทานที่เป็นยาแล้ว
ยังมีสังกฐานอะไรอีกบ้างที่จะเสริมให้ชีวิตเราเนี่ยเป็นสิริมงคล
สำหรับสายกินเลยสังขทานอาหารค่ะ
สังขทานอาหาร
ส่งเนี่ยก็คือเหมือนกับว่าให้เราเนี่ยมีเงินทองใช้ไม่ขาดมือ นะคะก็คือทำบุญเกี่ยว กับเรื่องของอาหารเนี่ยก็คือส่งผลในเรื่องของการเงินโดยตรง ใช่อื ม อาอาหารแห้งไม่ว่าจะเป็นพวกบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปครับ
อาหารกระป๋องต่างรวมไปถึงน้ำผลไม้อย่างนี้ได้ไหม

ก็คือน้ำปานะน้ำผลไม้ที่ไม่มีเนื้อนะคะแล้วก็ยังมีพวกสังขทานที่เป็นของใช้บางคนบอกว่าชอบซื้อรองเท้าซื้อร่มอะไรต่างแบบนี้อันนี้ถือว่าเป็นของใช้ไหมคะอ่าใช่ค่ะหรือว่าเป็นพวกสบู่ก็ได้นะคะแต่ว่าถ้าพวกสบู่เนี่ยเน้นแบบว่าที่มันไม่มีกลิ่นหอมค่ะเช่นพวก

ต้องหาเวลาไปกรวดน้ำก็คือหลังจากทำบุญเสร็จปุ๊บเนี่ยให้ ไปกรวดน้ำเลยนะคะอุทิศส่วนบุญให้เจ้ากรรมนายเวร นะ เพื่อที่แบบว่าเวรกรรมจะได้ลดลงแต่ คุณชนะทำกรรมน้อยๆหน่อยนะคะแล้วก็กรวดน้ำบ้าง ค่ะ ค่ะ ครับ เอาละคุณชนะแบบ้างนะคะกวดน้ำแล้วก็แบบ้างอย่ากำเยอะนะคะ ค่ะ เอาล่ะคุณผู้ชมการกรวดน้ำ

เปียกถูกไหมคะหรือ ว่าไม่มีที่ กรวดน้ำอยู่ตรงหน้า เราก็จะสามารถตั้งจิตอธิษฐานไปเลยว่า อุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้ใครใดๆแบบนี้อ๋อแบบนี้ก็ถือว่าเป็นการกรวดน้ำอย่างหนึ่ง ค่ะ อ่าใช่ค่ะ ใช่ค่ะอ่า อ่าใช่ค่ะ จริงๆแล้วเนี่ยการกรวดน้ำเนี่ยก็คือหลังจากที่เราเนี่ยทำบุญเสร็จ นะคะจริงๆเนี่ยเราไม่แบบจำเป็นต้องแบบไปทำบุญที่วัดนะคะสมมุติ ว่าเราเนี่ยเออเจอ ค่ะ ค่ะ
หมอไก่ครับ อ่าค่ะก็คือเป็นเหรียญหลวงปู่ทวดค่ะ จากวัดช้างให้นะคะจังหวัดปัตตานีมาไกลเลย หลวงปู่ทวด อุ้ยไม่ได้หาง่ายๆนะคะคุณผู้ชม
วันนี้สามผู้โชคดีแน่นอน
คุณเป็นผู้โชคดีและได้รับวัตถุมงคลด้านหน้านี้ไปเลยนะคะ
เอาล่ะมาตรวจสอบดวงชะตากันท่านแรกได้แก่คุณ
รวรรณค่ะเกิดวันที่สี่พฤษภาคมสองพันห้า
ถามมาเรื่องของสุขภาพการเงินและโชคลาภ

สุขภาพอาจจะต้องระวังในเรื่องของความเครียด
เพราะว่าตามดวงแล้วเนี่ยงานเหมือนจะมีปัญหามีอุปสรรคอะไรบางอย่าง
ทำให้คุณอรวรรณเนี่ยเครียดแบบไม่รู้ตัว

ใช่บางทีอาจจะรู้สึกว่าแบบนอนไม่หลับ
หรือว่าในเรื่องของงานเนี่ยมันแบบมันหมุนเวียนอยู่ ในหัวอยู่ตลอดเวลา อ๋ อ
ก็เลยทำให้แบบบรรทอนในเรื่องของสุขภาพค่ะ
และนอกจากในเรื่องของสุขภาพของตัวเองแล้ว
อาจจะต้องระวังในเรื่องของสุขภาพของผู้ใหญ่เพศหญิง

อาจจะพาท่านไปตรวจสุขภาพเพื่อเป็นการแก้เคล็ด
คือโดนเจาะโดนอะไรหน่อย ให้เจ็บตัวไปื นะคะ อ ม

แต่ว่าอาจจะต้องระวังในเรื่องของการใช้จ่ายเรื่องสุขภาพ

ใช่ค่ะหรือว่าในเรื่องของค่าใช้จ่ายของคนในครอบครัว
อาจจะไม่ใช่คุณอรวรรณแบบใช้จ่ายเอง
คนในครอบครัวเขาต้องใช้จ่ายเราก็เลยต้องควักออกไป

โอ้บอกตรงเลยต้องเงียบหูฟังเลยเงียบมาก

เงียบมากต้องเงี่ยหูฟังอะได้ยินอะไรไหม

เงียบมากอย่าพึ่งนะคะอย่าพึ่งลงทุนหนัก

ช่วงนี้อาจ จะขาลงสักพักเดี๋ยวก็ต้องมีขาขึ้น จะดี
เดี๋ยว ก็ดี ถูกต้อง ชีวิตก็เหมือนหุ้นแหละมีขึ้นมีลง
เป็นกำลังใจให้นะคะยังมีหวังไม่เป็นไร

คุณต่อไปนะคะได้แก่คุณรัชกรค่ะ
เกิดวันที่สองมิถุนายนสองพันห้าร้อยเก้านะจ๊ะ
ถามมาโหเยอะมากสุขภาพโชคลาภการงาน
ถ้าหากว่าจะเริ่มทำธุรกิจใหม่ควรจะเริ่มช่วงไหน

โอ้โหถามเยอะขนาดนี้เอาเบอร์หมอไก่ไปเลยไหมฮะ
ถามครบเลยนะทีเดียวนะ อย่างแรกเลยนะคะก็คือเรื่องของโชคลาภ จะได้โทรคุยกันเลย

แนะนำว่าให้ไปทำบุญเกี่ยวกับเรื่องของน้ำ
เพื่อเป็นการเสริมดวง เรื่องของโชคลาภการเงิน อ๋ อ
หรือว่าทำบุญเกี่ยวกับอาหารก็ได้อย่างที่เราบอกไปตะกี้
ตักบาทบ่อยนะคะจะได้เสริมดวง
ส่วนในเรื่องของสุขภาพอาจจะต้องระวังในเรื่องของพวกระบบทางเดินอาหาร

ควันและฝุ่นมากมายพิสูจน์ดมเข้าไปแล้วร่างกายก็เป็นภูมิแพ้
เอาไมค์ไหมคะ
แล้วก็ในเรื่องของพวกแบบว่าช่วงท้องท้องส่วนล่างจะมีปัญหา

อันนี้ก็ต้องระมัดระวังเรื่องของสุขภาพเป็นพิเศษหน่อยนะคะ
เรื่องของการงานล่ะคะเขาอยากจะเริ่มทำธุรกิจใหม่
ควรเริ่มช่วงไหนงานประเภทไหนที่เหมาะกับดวง
อันนี้น่าจะเป็นสิ่งที่เขาอยากรู้มากที่สุด
ในเรื่องของงานนะคะคือดวงมีเกณฑ์จะได้ทำงานใหม่อยู่แล้ว
แสดงว่าตรงใจเลยจะได้ทำแน่นอนนะคะ

ก็คือช่วงหลังวันเกิดปีหน้าจะดีกว่า
หลังวันเกิดก็คือหลังวันที่สองมิถุนาปีหน้า

ตอนนี้เราอาจจะหาข้อมูลไปก่อน

เพื่อ ที่แบบว่าเราจะได้แน่ใจว่าเราลงทุนแล้วครับ

นะแต่ว่าด้วยความที่แบบว่าดวงเนี่ยเพิ่งเปลี่ยนจากร้ายกลายเป็นดี

อย่าลงทุนตู้มทีเดียวก็หมดนะจ๊ะ อ๋อค่อย

แล้วงานประเภทไหนถึงจะเหมาะคะกับคุณรัชกร

งานที่แบบว่าไม่มีสินค้าจับต้องไม่ได้
เช่นพวกแบบว่าเสริมสวยนวดอะไรพวกนี้

ค่ะเป็นธุรกิจประเภทงานบริการที่ไม่ได้มีสินค้า

ประเภทนี้จะเหมาะกับคุณรัชกรมากเลย
แล้วก็ช่วงที่เหมาะก็คือหลังวันเกิดปีหน้านู้น

ช่วงนี้ก็เรียกได้ว่าศึกษาหาข้อมูล

ศึกษาหาข้อมูลถ้าเกิดว่าคุณจะเปิดร้านนวด

เอาล่ะนะคะยินดีกับคุณรัชกรขอให้โชคดีนะคะ
ท่านสุดท้ายได้แก่คุณจตุพงศ์นาเพนค่ะ
เกิดวันที่ ยี่สิบสอง ธันวาคม สองพันห้า
ถามมาเรื่องการเงินการงานสุขภาพและความรักค่ะ

การเงินเนี่ยคือมีเกณฑ์ที่จะได้ลาบจากงานเสริม
อาจจะแบบว่าช่วงนี้อาจจะเรียนไปด้วยทำงานไปด้วยอะไรอย่างนี้
ก็เลยแบบว่าช่วงนี้อาจจะรับทรัพย์ฟูนะคะ
แต่ว่าการที่จะได้เงินมาเนี่ยอาจจะต้องมีส่วนแบ่ง
เช่นอาจจะต้องแบ่งกับเพื่อนหรือว่าต้องมีอะไรหุ้นส่วน
มีอะไรสักอย่างหนึ่งคืออาจจะได้ไม่เต็มที่

ถ้าแบบไม่ได้แบ่งเนี่ยโหยิ่งได้เยอะ มากกว่านั้นอีก นะ อ๋ อ

การงานถือว่าลาบลื่นดีก้าวหน้าดีนะคะ

การเรียนยังถือว่าอยู่ ปานกลางเพราะว่าแบบทำหลายอย่างไงค่ะ ค่ะครับ
ก็เลยแบบอาจจะต้องแบ่งเวลาทำอันนู้นบ้างอันนี้บ้าง
ก็เลยอาจจะไม่สุดไม่เต็มที่ ประมาณ เออ

ในเรื่องของสุขภาพนะคะอาจจะต้องระวังในเรื่องของพวกทางเดินอาหารปากฟัน
ทางเดินอาหารปากฟัน ปากฟันทำไมคะ?
ใช่ค่ะก็คือเหมือนกับว่าเขาเรียกว่าดาวพุธในดวงเขาเนี่ย
เกี่ยวกับเรื่องของพวกอาหารทางเดินอาหารอะไรพวกนี้เหมือนมีปัญหา
เขาเรียกตกกาลี ใช่ค่ะแต่ว่าไม่ได้รุนแรง ตกกาลี
ให้ระวังเรื่องของทางเดินอาหารรับประทานอะไรก็ระมัดระวังกันหน่อยนะคะ
เรื่องความรักค่ะ อ่าไม่ได้บอกมาโสดหรือมีแฟน
งั้นเดี๋ยวเราบอกสองแบบไปเลย ถ้ามีแฟนจะเป็นยังไง ค่ะ
ถ้าสมมุติมีแฟนเนี่ยจะมีคนมาชอบอีกระวังจะมีกิ๊ก
จตุพงศ์นะคะสามผู้โชคดีวันนี้ที่ได้รับตรวจสอบดวงชะตากับหมอไก่ไปเรียบร้อย

อันนี้คือย้ำอีกครั้งหนึ่งค่ะหมอไก่

วิธีการบูชา ครั้งแรกอ่า ได้ไปแล้วทำไง
ไม่ใช่แบบว่าพอได้ไปปุ๊บเนี่ยโอ้โหห้อยคอใส่เลยไม่ได้

ต้องมีการไหว้ท่านก่อนในครั้งแรกนะคะ
ก็คือให้เตรียมพวงมาลัยดอกมะลิหนึ่งพวง

จากนั้นนะคะก็คือทำการท่องนโมสามจบ
ท่องคาถาบูชานะคะหลวงปู่ทวดเนี่ยสามครั้ง

เพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวว่าเอาไปแล้วจะบูชาไม่เป็น
สุดยอดคุณเป็นผู้โชคดีมากๆวันนี้ยินดีด้วยกับทั้งสามท่านเลยนะคะ
แล้วก็ในช่วงออกพรรษานี้ก็อยากจะให้คุณผู้ชมทุกท่านไปทำบุญ
เสริมดวงเสริมสิริมงคลจะได้ดวงดีตลอดปีและตลอดไปกันด้วยนะคะวันนี้ขอบคุณหมอไก่ค่ะ
ขอบคุณหมอ ไก่ครั บบอกกันอีกครั้งแล้วกันนะครับ ขอบคุณ ค่ะ
ใครอยากดูดวงกับหมอไก่ก็ไปเช็คกันในวันพระสบดี
คุณผู้ชมก็ไปทิ้งชื่อวันเดือนปีเกิดกับเรื่องที่อยากจะรู้เอาไว้
เดี๋ยวเราจะไปคัดเลือกผู้โชคดีแล้วมาลุ้นเป็นผู้โชคดี
แบบนี้ในทุกวันศุกร์นะครับ

จนแก้วหูสั่นสะเทือนกันไปหมดเลย